ข่าวแรกของเราในวันนี้มาจับตาดูความสัมพันธ์ของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับแก้มบุ๋มและหนุ่มขุนชานนท์คือตอนนี้เนี่ยพระขุนเขากำลังบวชอยู่นะคะ
ก่อนหน้านี้สาวแก้มบุ๋มเนี่ยเขาออกมายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่
จากการสปาร์คกันกลางกองถ่ายเนื่องจากว่าคุยกันถูกคอ
แล้วก็ไม่สนนะคะเรื่องความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย
ซึ่งจริงหลายคนรู้ดีมีกระแสข่าวมาอยู่ตลอดว่าหนุ่มขุนเนี่ย
คาสโนว่าเบานะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งนักแสดงสาวเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ในงานเลี้ยงเอเย่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า
สำหรับเธอเนี่ยที่ได้สัมผัสแล้วก็พูดคุยกับหนุ่มขุน
เขาก็ไม่ได้มีท่าทางลักษณะนิสัยดังกล่าวเลย
แต่ก็ยังไม่ขอฟันทงใดขอศึกษาดูใจกันไปก่อน
พร้อมกับย้ำสถานะในตอนนี้นะคะว่า
แค่คุยกันยังไม่ใช่แฟนยังไม่รีบ
แต่ก็มีพาเข้าไปฝากเนื้อฝากตัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ
ซึ่งทั้งสองท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร

ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของแก้มบุ๋มเนี่ยไฟเขียวแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็อยู่ที่ว่าทั้งสองคนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่
แต่ดิฉันรู้สึกว่าสาวแก้มบุ๋มเนี่ยน่าจะค่อนข้างหนักแน่นอยู่เหมือนกันนะคะ

สาวแก้มบุ๋มเนี่ยก็ไปร่วมงานด้วยนะคะ
คุณผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยเขาเพิ่งเปิดตัวกันไม่ถึงสองสัปดาห์เลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งอะไรไปสงสัยแทนเขานะคะ
เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนจริงค่ะ
ซึ่งแก้มบุ๋มเคยออกมาสัมภาษณ์ก่อนนี้แล้วว่าหนุ่มขุนก็เป็นคนดีนะ
ก็ดูแลเธออยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เป็นแค่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือข่าวเล่าอ้างอย่าไป เชื่อถ้าไม่ได้ สัมผัสด้วยตัวเองถูกต้องไหมคะ ค่ะ อา